คุณผู้ชมคะมีเหตุทำร้ายร่างกายกันนะคะแต่เป็นลักษณะของสามีภรรยาค่ะ
แล้วก็สามีเนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยาหนักเลยจนภรรยาเนี่ยสลบอยู่กลางถนนนะคะ
แต่ปัญหาอย่างที่บอกไปว่าบ่อยเวลาที่เราเห็นคนทำร้ายร่างกายกัน
แล้วเขาตะโกนบอกว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ทุกคนก็ละล้าละลังที่จะเข้าไปช่วย ลังเลที่จะไปช่วย
จริงแล้วต่อให้เป็นสามีภรรยากันก็ทำร้ายร่างกายกันไม่ได้อยู่ดี
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะคือภรรยาสลบไปเลยนะคะกลางถนน
ลูกเป็นคนแจ้งตำรวจให้มาจับนะคะเพราะลูกบอกว่าเนี่ยคือพ่อเลี้ยงเขา
ชอบเมาเมาทีไรทำร้ายร่างกายแม่ทุกทีเลยค่ะ
ครับผม ผมไม่เคยโกหก เก็บไปหมดเลยแต่ผมขอคืนทุกอย่างหายไม่ได้
ให้น้องเขาชี้น้ำก้นไม่มีหาหรอกดีเรามีคนขับรถให้
ผู้ชายคนนี้คือนายกฐินนะคะอายุห้าสิบห้าปีตบภรรยาจนสลบอยู่บนพื้นนะคะ
แล้วก็ดูจากท่าทางนะคะยังเหมือนแบบโอ้ยมีอารมณ์โมโหพูดจายั่วยุอะค่ะ
ตำรวจก็ต้องกันตัวออกมาให้ห่างจากภรรยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณสองทุ่มนะคะ
ริมถนนสายบายพาสนาอ้ออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ก่อนที่ตำรวจจะไปถึงคุณผู้ชมเหตุการณ์มันก็ค่อนข้างจะชุลมุนนะคะ
นายกฐินตบตีนางอุบลภรรยาจนเลือดกลบปากเลยนะคะ
จังหวะนั้นน่ะนางอุบลตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่เห็นก็พยายามจะไปช่วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่านายกฐินพูดใส่หน้าชาวบ้านว่า
เรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งแต่พูดเป็นคำหยาบอะค่ะ
เป็นคำหยาบที่พูดออกอากาศไม่ได้พูดหยาบไปเลยว่าอย่ายุ่ง
เรื่องผัวเมียนางอุบลสลบไปเลยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะนางอุบลสลบไปแล้วอะนายกฐินยังตบต่อ
ตบไม่เลิกเหรอคะ ทั้งทั้งที่เขาสลบอยู่
โอ้โห เนี่ยค่ะ ตำรวจมาถึงก็รีบดึงตัวกันตัวนายกฐินออกมา
แล้วให้กู้ภัยช่วยเหลือตัวภรรยานางอุบล
พาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจค้นรถจักรยานยนต์นะคะ
ของนายกฐินทะเบียนชชิงห้าหนึ่งเก้าเก้าจังหวัดเลย
มีมีดด้วยนะคะมีมีดหนึ่งเล่มมีขวานอีกต่างหาก
มีขวานอีกหนึ่งเล่ม แล้วก็มีมีดปลายแหลมอีกสามเล่ม
คือมีมีดพระมีขวานมีมีดปลายแหลมอีกสามเล่ม
นี่ประกอบอาชีพอะไรคะพกอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหนี่ค่ะก็ต้องควบคุมตัวไปสอบสวนนะคะ

กระถิ่นบอกว่าทำงานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ตอนนั้นน่ะซ้อนท้ายภรรยากำลังจะกลับบ้าน
ภรรยาพยายามจะลงจากรถ
จนแบบเหมือนกับตกรถไปด้วยก็เลยโมโห
ด่าภรรยาแล้วก็ตบภรรยา
ส่วนที่ด่าชาวบ้านด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ขอโทษด้วยก็แล้วกันพูดไปเพราะโมโห
ไม่ได้มีเจตนาจะด่านี่นะคะ
แต่เมื่อคืนนี้ตำรวจก็ปล่อยตัวในกระถิ่นกลับบ้านไปนะ
เพราะว่าก็ต้องรอดูภรรยาก่อน

คือขอโทษที่ด่าชาวบ้านแต่ไม่ขอโทษภรรยาที่ตบจนสลบนะ
ซึ่งสายวันนี้ค่ะภรรยาเอาเรื่องไม่เอาเรื่องไม่รู้
รู้แต่ลูกชายนางอุบลซึ่งเป็นภรรยานั่นแหละ
เอาเรื่องแน่นอนแจ้งความแล้วที่สพด่านซ้าย

คือนายกฐินเป็นพ่อเลี้ยงของเขาเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้ว
ตบตีแม่ประจำจนแม่บาดเจ็บสาหัสแบบนี้
คือแม่อยู่กินกับพ่อเลี้ยงมาสองปี
นิสัยพ่อเลี้ยงคือชอบกินเหล้าไม่เคยให้เงินแม่ไม่พอ
ขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าอีก
เมื่อเช้าเนี่ยเจอพ่อเลี้ยงมาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล
เขาบอกเขาพยายามข่มใจเก็บอารมณ์เต็มที่เลยนะ
นับหนึ่งถึงสิบอะเพื่อที่จะให้ไม่แบบทำอะไรที่มันวู้วามอะค่ะ
ซึ่งอาการล่าสุดของแม่เขาบอกว่าแม่เริ่มพูดจาได้บ้างแล้ว

สภาพบาดแผลก็คือหัวแตกปากแตกตาซ้ายบวม
แล้วก็เลือดไหลมีอาการช้ำใน
ลูกชายเลยบอกว่าผมไม่ทนแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่วนนายกฐินค่ะผู้สื่อข่าวเราก็ไปหาที่ทำงานนะ
ปรากฏว่าไม่มาทำงานติดต่อไม่ได้ด้วย

ตอนนี้ต้องรอผลการตรวจร่างกายของนางอุบล

ถึงจะเรียกนายกฐินมาสอบปากคำอีกรอบหนึ่งนะคะ